ก็มีการที่คนเอาไปแทงกันเยอะเหมือนกัน

เขาเชื่อกันว่ามียานบารมีสูงเหลือเกิน

ท่านเพิ่งมรณะไปเมื่อวันที่หกที่ผ่านมา
นะฮะแล้วก็มีคนที่เอาตัวเลขท่านไปแทงบ้าง

คนก็เลยเริ่มเจ็ดสี่เจ็ดห้า

ฮือฮานะครับขุดลอกคลองโบราณ
บ้านสันนาตำบลเกาะช้างจังหวัดเชียงรายนะฮะ
กลับพบต้นตะเคียนยักษ์จมอยู่ในคลองเนี่ยนะฮะ
เป็นต้นไม้เก่าอายุประมาณสองร้อยปี
มีเส้นรอบวงนะฮะ

เส้นผ่าศูนย์กลางสองเมตรนี่ใหญ่มากนะ

เต็งโต๊ดเหรอ ไม่ใช่เต็ง

มีงูเนี่ยเข้าไปอยู่ในห้องเครื่องของรถกระบะ

ห้าสิบ งูจงอาง จงอาง

ตัวมะดำคิดว่าไม่รู้

อันนี้เป็นพยานนะผมก็พยายามแล้วนะ

ห้าศูนย์ อะไร

เด็กมายูทำห้าศูนย์ เนี่ย

ดูดู อีกมือหนึ่งกำ

ห้าสี่อะ หรือสี่ห้า คุณก็คิดไปแกไป
ไกลมาก ถ้าเกิดมันออกขึ้นมานะกัญชัย

ตอนนี้คอหวยอุดรธานีก็ฮือฮากันมากเลยพอสมควร
จากวันที่สี่ที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะได้มีคนโพสต์
ชุดภาพของรถยนต์กระบะยี่ห้อหนึ่ง

หกเก้าสี่ศูนย์เพราะเมื่อกี้มายูอาจจะให้เป็นสี่ศูนย์ก็ได้นะ

อยู่บ้านเลขที่หกสิบสี่ทับสี่

แล้วก็มีงวงมีงวงมังหนึ่งงวง

ฉันมั่นใจสามห้าศูนย์ทำไมฉันมั่นใจขนาดนั้นก็ไม่รู้

เลขเด็ด เลขดัง รู้ก่อนใคร

โปรดติดตามตอนต่อไป